ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ครับก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ๒
รางวัลภาพถ่ายดิจิทัลยอดเยี่ยม
ของสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ

ขอไปครับสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
จัดงานประกวดภาพถ่ายยอดเยี่ยมประจำปี
ก็มีการมอบรางวัลในสาขาต่างนะครับ
ปีนี้ก็เป็นปีแรกครับที่สมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬา
จัดประกวดภาพถ่ายวีดีโอในสาขาดิจิทัล
ซึ่งเปิดโอกาสให้กับช่องทีวีดิจิทัลนะครับ

ผลปรากฏว่าสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองมาครองได้
จากผลงานสกรูปข่าวนัทวุฒิชูติวัฒน์นักฟุตบอลสู้มะเร็ง
ที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
คว้าเงินรางวัลห้าพันบาทไปครองนะครับ

เป็นผลงานการถ่ายทำของนายนัทชัยเหล่าหบุตร
และนายธิรเดชคงเฉลิมวัดนะครับ
ช่างภาพสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
และผู้สื่อข่าวก็คือนายวิรวิทย์เจริญเชื้อ
ผู้สื่อข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวีด้วยครับ
พร้อมด้วยทีมงานฝ่ายบรรณาธิการ
ซึ่งสกรูปนัทวุฒิชุติวัฒน์นักฟุตบอลสู้มะเร็งนะครับ
เล่าถึงเรื่องราวของน้องเต้ยนัทธวุฒิชุติวัฒน
นักฟุตบอลทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกินสิบเก้าปี
กว่าที่จะก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับ
เขานั้นต้องฝ่าฟันกับโรคมะเร็งข้างปอดระยะที่๓
ก่อนที่จะหายเป็นปกติและกลับมาติดทีมชาติไทย
โดยได้กำลังใจจากคุณแม่ไพรวัลชุติวัฒ

ไม่ว่าคุณลูกชายนั้นจะพบกับอุปสรรคมามากมายเพียงใดครับ